คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มาถึงนี่แล้ว ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวมากเลย
ไปหาหมอหมอถามคุณคุณอยากจะฉีดยาระงับอาการปวดไหม

จะได้หายปวดฉีดปุ๊บหายปวดกลับบ้านไป

เหยียบได้ไหม อ๋อตัวตาข้างขวานี่มัน
ไม่ไปใช่ไหม ข้างเนี้ยปกติแต่ข้างเนี้ยมันไปซ้ายไม่ได้
มันแข็งอยู่อย่างนี้เลยเหรอ แล้วการแล้วการมองเห็นของเราอะ ใช่เนี่ย ถ้าลืมตาอย่างเงี้ย ถ้าใกล้อย่างเงี้ยถึงจะเห็น ใกล้อย่างนี้เลย ว่าชัดแต่อย่างเงี้ยเห็นเป็นสองคน อ่า อ่า

หมายถึงตาดำมันกรอกไม่ได้อย่างนี้หรอ ใช่มันกรอกไม่ได้ พี่ดูดิ
ข้างที่ติดปิดผ้าก๊อตเห็นป่ะมันไม่มันไม่หันไปตามมันไม่แบบ ไม่ไปซ้ายขวา มันไม่ไปตาม

มันล็อกนิ่งอยู่นะแข็งอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วบางทีจะเห็นคนซ้อนกันด้วยนะเมื่อกี้ที่เขาบอก

นี่คืออาการของคุณนพดลพักดีนอกอายุ ยี่สิบหก ปี
เกิดขึ้นหลังจากที่เขาปวดหัว
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสมุทรปราการเมื่อเก้ามิถุนายน
หมอก็ถาม คุณนพดลคุณจะฉีดยาไหมระงับอาการปวด
เขาก็ฉีดครับ ฉีดให้สองตัวถามหมอหมอนี่ยาอะไรอะ ค่ะ
อันหนึ่งเป็นยาเกี่ยวกับการระงับอาการปวดทางประสาท

พอคุณนพดลฉีดเสร็จกลับบ้านปรากฏตาล็อกเลย
เริ่มตาพร่ามัวก่อนนะแล้วก็นำมาซึ่งอาการตาล็อกแบบนี้
วันผ่านไปอาการไม่ดีขึ้นเลยครับ
คุณนพดลก็เลยกลับไปหาหมออีกครั้ง
หมอบอกคุณนพดลมันอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวที่คุณนพดลเป็นนะ
คุณเป็นโรคความดันและโรคหอบ
มันอาจจะไปทำปฏิกิริยาอะไรจากตัวยาที่ฉีดให้ไป
แต่คุณนพดลบอกว่าคำตอบมันไม่ชัดเจนเขาก็ไม่สบายใจสิ
ก็เลยมาแจ้งความครับเพื่อให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ล่าสุดทางโรงพยาบาลครับนัดคุณนพดลไปตรวจซ้ำอีกรอบ
แล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับอาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น
คุณหมอครับเป็นคุณหมอพันธิพานะ
แผนกอายุรกรรมบอกว่าช่วงที่ผู้ป่วยเข้ามารักษาเนี่ย
มีภาวะความดันสูงมาก
พอให้ยาไปแล้วความดันคนไข้เริ่มลดลง
อาการปวดศีรษะก็เริ่มลดลง

อาจมีผลทำให้เส้นเลือดในสมองมีปัญหาครับ
และเชื่อมโยงไปถึงเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงดวงตา
ทำให้ลูกตามีปัญหาครับ

ทางโรงพยาบาลจะส่งคนไข้

ทางโรงพยาบาลก็ประสานหมอระบบสายตา
หมอจากสุแพทย์ให้ดูแลรักษาอาการแล้ว
คาดว่าเดี๋ยวสัก สองถึงสาม เดือนนะคุณนพดลนะ

ได้รู้สาเหตุรู้ต้นต่อและเข้าใจอาการที่เกิดขึ้น

ไม่ติดใจกับทางโรงพยาบาลแล้วครับ

ก็ขอให้กลับมาเป็นปกติไวนะคะ